มาดูกันที่อีกหนึ่งรายการยอดฮิตทางไทยรัฐทีวีค่ะ
สำหรับรายการร้องได้ยกกำลังซ่านะคะ
เป็นรายการร้องเพลงที่รวมเด็กเหล่าวัยสนกันไว้เยอะแยะเลยนะคะ
อย่างพี่ไอซ์สรรยูเนี่ยไปเป็นคณะกรรมการออกตัวเลยค่ะ
บอกว่านักร้องเสียงดีจากทีมสามหนุ่มสามช่านะคะ
แล้วก็เสือคนละถ้ำเนี่ยมาประชันเสียงร้องกันในรายการพากันงัดไม้เด็ดขน
ไพรส์มาให้คณะกรรมการได้ลุ้นกันตลอดทุกเทปเลยค่ะ
ยิ่งครั้งนี้เนี่ยใกล้จะได้รู้ผลกันแล้วว่าใครจะเป็นทีมที่คว้าแชมป์และคว้าทุนน้ำใจ

ฝากคุณผู้ชมทางบ้านมาร่วมรุ้นและส่งกำลังใจ
ให้กับน้องผ่านหน้าจอไทยรัฐทีวีกันด้วยนะจ๊ะ
ใกล้แล้วนะครับที่จะได้รู้ว่า

ระหว่างสามหนุ่มสามซ่ากับเสือคนละถ้ำนะครับ
โอ้โหแบบคะแนนมันขับเขี้ยวมากเลย
คือตอนแรกเหมือนทีมนึงจะนำไปอีกทีมนึงตามมา
กลายเป็นอีกทีมนึงนำไปอีกทีมนึงตามมา
คือต้องบอกว่าเด็กเขาพัฒนาตัวเองได้ดีมาก

ขนาดนั่งอยู่ตรงนี้ยังเดาไม่ถูกเลยว่ายังไง
เพราะฉะนั้นทางบ้านต้องให้กำลังใจเยอะเลย
เพราะว่าแต่ละทีมเนี่ยต้องการที่จะนำเงินเนี่ยไปช่วยเหลือสังคมด้วยครับ
ที่สำคัญต้องลุ้นว่าทีมไหนจะทำดีถึงขั้นที่จะได้ค้อนไปด้วย

ในร้องได้ยกกำลังซ่านะครับทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เลยนะครับ
จันทร์ถึงศุกร์นี้ห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะกับร้องได้ยกกำลังซ่าค่ะ